หนึ่งในหัวใจสำคัญของแผนพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก
ก็คือการพัฒนาท่าอากาศยานอุตภาวนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างพัฒนาในระยะที่ หนึ่ง
จากทั้งหมด สาม ระยะ โดยอาคารโดยสารหลังใหม่ก็น่าจะเปิดให้บริการได้ในอีก สอง เดือน
และเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนก็จะช่วยรองรับและส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
อาคารโดยสารหลังใหม่ของท่าอากาศยานอุตภัวจังหวัดระยอง
สร้างขึ้นบนพื้นที่ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร
ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ภายใต้งบประมาณจากกองทัพเรือกว่า หกร้อย ล้านบาท
กำลังจะเปิดให้บริการในไม่ช้านี้
อีกไม่เกินสองเดือนนะคะประชาชนก็จะมีโอกาส
ได้ใช้อาคารโดยสารหลังใหม่ของท่าอากาศยานอุตภเปาแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งจะเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ

คาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สาม ล้านคนต่อปีค่ะ
จากเดิมที่รองรับอยู่ได้ที่ ห้าแสน คนต่อปีเท่านั้นค่ะ
แผนการขยายท่าอากาศยานอุตภาวแบ่งเป็นสามระยะ
ระยะที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อย
สร้างอาคารหลังใหม่ให้รองรับผู้โดยสารได้ สาม ล้านคนต่อปี
ระยะที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายใต้ความเห็นชอบของกองทัพเรือ
เพื่อรองรับผู้โดยสารเป็น ห้า ล้านคนต่อปี
และระยะที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจะศึกษาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
แผนการขยายท่าอากาศยานอุตภัวทั้งหมดนี้
เพื่อรองรับการเติบโตของกิจการการบินในอนาคต
อันนี้เชื่อว่าสนามบินเนี่ยจะมีจะมีผลอย่างมากกับเรื่องเศรษฐกิจพิเศษนะครับ
ในเรื่องของ การขนส่งสินค้าเข้าออกเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมต่างๆ
แล้วก็ชาวต่างประเทศที่มาลงทุนกับโรงงานหรือบริษัทในพื้นที่โดยรอบ
ก็จะสามารถเดินทางเข้าออกได้ง่ายขึ้น
เราก็เชื่อว่า ในปีต่อไปเนี่ยนอกจากปริมาณเที่ยวบินปกติแล้วเนี่ย
ความพร้อมของท่าอากาศยานอุตภเปาจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนสู่การเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก
รวมทั้งช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการได้มากขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาใช้บริการที่สนามบินแห่งนี้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามร้อยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
โดยสะท้อนจากเส้นทางการบินออกนอกประเทศจากทั้งหมด เก้า ที่หมาย ไปจีนถึง เจ็ด เส้นทางด้วยกัน เช่นหนานหนิงและหางโจวเป็นต้น
การขยายตัวด้านการท่องเที่ยวยังส่งผลให้ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกภายในสนามบิน สามารถสร้างรายได้ถึงเดือนละ หนึ่ง ล้านบาท
แบรนด์ไทยซะส่วนใหญ่ที่คนจีนที่เขาเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแล้วเขาจะเหมือนกับว่าเหมือนกับเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะไปดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีอะไรน่าซื้อ แล้วสินค้าที่อยู่ในร้านของพี่เนี่ยก็จะ
สินค้าที่ คนจีนที่จะชอบทุกอย่างที่อยู่ในร้านพี่อย่างเช่นอาหารผลไม้แห้ง แล้วก็เครื่องสำอาง นะคะ เพื่อให้สนามบินอุตภเปาเป็นศูนย์กลางการขนส่งฝั่งตะวันออก
กระทรวงคมนาคมจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เชื่อมโยงกับสนามบิน
ทั้งระบบขนส่งทางรางและโครงข่ายมอเตอร์เวย์
เพื่อเชื่อมเมืองหลักโดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่
การสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน